ครอบครัวสหวงเขาได้มีการสารฝัน

ให้กับพระเอกผู้ล่วงลับคุณปอทฤษฎีนะคะ

ส่งน้องมะลิซุปตาตัวน้อยของเราเนี่ยไปเรียนอูคูเลเล่ น่ารักจังเลยลูก
พ่อปอเขาอยากให้น้องมะลิเรียนอูคูเลเล่นะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าเพราะความสดใสน่ารักของหนูน้อยสามจุกมะลิพาขวัญเนี่ย ค่ะ
ทำให้เป็นที่หลงไหลของพี่จ๋าทั้งหลายเลยแต่สำหรับแม่โบแวนด้าแล้ว
อยากจะให้ลูกสาวเป็นเด็กผู้หญิงที่เรียบร้อยกว่านี้เออ
ชีชอบดุ๊กดิ๊กอะเนาะอยู่ไม่ค่อยจะนิ่งสักเท่าไหร่นะคะ
ก็เลยเตรียมที่จะส่งไปเรียนรำไทยโดยเริ่มต้นจากการเปิดคลิป
การรำให้น้องมะลิดูก่อนเพื่อให้ซึมซับไปทีละน้อย
ที่อยากเห็นลูกสาวเรียนดนตรีอูคูเลเล่
แล้วก็ร้องเพลงอีกด้วยจ้า
ใจแม่โบอยากให้เขาเรียนลำไทย
เราเห็นแล้วก็แบบเราอยากให้ลูกลำแบบนี้จังเลย
เดี๋ยวเจอพี่กบต้องถามเทคนิคพี่กบแล้วว่าทำยังไง
พ่อปอก็อยากให้เรียนอาคูเลเล่
ต้องรอดูวันนั้นนะอยากเห็นเหมือนกันนะคะ
ส่วนวันคล้ายวันเกิดสามีคุณปอทฤษฎีวันที่ ยี่สิบสาม
ที่ผ่านมาคุณโบแวนด้าบอกว่า

นำไปเป่าเทียนวันเกิดต่อหน้ารูปของพ่อปอ
ซึ่งวินาทีที่ลูกสาวเรียกพ่อปอก็ไม่สามารถ

โรคภาพสงสัย

ปกติแบบอะไรอย่างเงี้ยพอเป่าเค้ก
เป่าเคสเสร็จแล้วเขาก็ยืนยืนนิ่งแป๊บหนึ่ง

ลูกร้องเพลงให้ได้แล้วนะวันนี้อะไรอย่างนี้
เชื่อว่าพ่อปอน่าจะภูมิใจนะคะ

กำลังฝึกฝนในเรื่องของทักษะหลายด้าน
ว่าจะเป็นรำไทยเรียนอุคูเลเล่ด้วยไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม
ก็คงต้องติดตามผลงานน้องมะลิกันต่อไปด้วย นะคะพูดใช่ ค่ะ